ปีนกำแพงครับ ปีนกำแพงจะขึ้นทางหน้าต่างข้างบน ตกลงมา

อายุสี่สิบสามปี นอนหงายอยู่ที่พื้นปูนข้างบ้านเลขที่สามห้าเจ็ดหมู่เจ็ด
ตำบลตำบลเมืองอำเภอเมืองเลยในสภาพเขาคอหักครับ
ศีรษะแตกเป็นแผลชะกันเลือดไหลนองเต็มพื้นเลย
นางธนาวันแสงสว่างแม่ของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าลูกชายชอบดื่มเหล้า
วันเกิดเหตุเมาหนักเลยแม่บอกเมาหนักเลย
ประตูห้องมันล็อกก็ปีนกำแพงข้างบ้านขึ้นไป
จังหวะขึ้นไปเหยียบชายคามันเป็นไม้ใช่ไหม
ไม้หักครับ วิ่งมาดูเอ้าลูกชายบ้านนี้ตกลงมาข้างล่าง
ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตเลยครับ
แม่ยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เคยมีหมอดูพญานาค
ทำนายลูกชายว่าจะตายตอนสี่สิบสามไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคุณแม่นะครับฟังคุณแม่หน่อยฮะ เสียงพัวบ้านพุ่นน่ะบ้านน่ะเสียงมันเสียงหยังตอนแรกคนคิดว่าย่ายนี่ ล่มใช้สังกะสีเพราะว่าสันเพราะว่าย่ายเป็นความดันเนาะมันล่มอยู่เรื่อย มานี่เอาไปมาเรา ย่ายขึ้นไปดูบนห้องอะกุญแจห้องมันไม่ได้ล็อกนี่หว่า โอ้มันไม่ได้เปิดนี่หว่าสันพอลงมาเบิ่งทางล่าง อ่า
คุณผู้ชมดูนะ หลายข่าวที่มันจะไม่น่าเกิดเหตุ
ได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิต

มันมีตัวเร่งปฏิกิริยาคืออะไร

อย่าให้เหล้ากินเรานะครับ
เอาแค่สนุกพอเมาแล้วมันขาดสติ
ดูแลตัวเองไม่ได้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ